คุณผู้ชมครับผ่านเจ้าเรื่องตัวเงินตัวทองที่ปีนต้นไม้
ไปดูวีรกรรมของพี่เหลือมบ้างก็เด็ดดวงไม่แพ้กันครับ
โอ้โหนี่ โอ้โห เสา สูง อันนี้คือสายไฟ
สายไฟหรือเปล่า นี่ก็สูงพอกันเนี่ย
ผมไม่ชัวร์สายไฟหรือสายเคเบิ้ลนะ แต่มันสูงอะ สักสายหนึ่ง
แล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาต้องมาเลยครับ
กู้ภัยสว่างกระตันอยู่ธรรมสถานจันทบุรีครับ
ต้องขอกำลังเสริมก็คือกระเช้าครับ
เอารถกระเช้ามาช่วยกันจับครับ
เอาจริงนะถ้ามองไกลบางทีไม่รู้เลยนะ
โอ้โหแล้วเนี่ยนะครับยื้อยุดฉุดกระชากันอยู่ตรงเนี้ย
บริเวณหน้าโรงพยาบาลพระปกเก้าอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี

ก็สามารถเอางูเนี่ยมันลงมาได้
ลงได้นะ แต่ก็ต้องต้องใช้ความพยายามแล้วก็ความระมัดระวังนะครับเพราะ
งูนู่นมันมันเลื้อยเลื้อยเลื้อยแล้วสักพักหนึ่งครับ
มันไปต่อไม่ไหวแล้ว มันก็เลย ห้อยแล้วห้อยแล้วโอ้โหหลายคนหวาดเสียว มันก็ ห้อย

โอ้โหแล้วล่วงลงมาเจ้าหน้าที่ก็ต้องตามมา

แล้วดูดูดูดึงดึงแบบสุดตัว
ตัวใหญ่มากตัวยาวมากคุณ
จริงครับคือดึงกันอย่างนี้เลยครับ
มันมันพยายามจะหนีลงท่อถ้าปล่อยไปแล้วก็

เห็นไหมมันหันหัวกลับมาจะฉกอะ อ้านี่นี่แบบนี้แบบนี้โอ๊ย

สุดท้ายโอ้ยนี่จะจับตรงหัวมันมันก็มันก็สู้นะ
ต้องเอาไม้กดมันไปก่อนอืม

คาดว่าความยาวมันประมาณสักสามเมตรได้ มันยาว
พอจับได้ปุ๊บก็ไปปล่อยแล้วครับ

มันก็จะไต่ขึ้นไปอีกต้นนึงสิ
แซวเล่นไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่ห่าง
ไกลจากมนุษย์ ก็คือข้างหลังที่มี
หลังตรงนั้นก็ลงน้ำสบายใจจะบ้า

เออก็ส่งไปไกลหน่อยเดี๋ยวมันมาทำร้ายมนุษย์เขา
ขนลุกเนาะคุณผู้ชมส่งมาเยอะนะว่ากลัวงูเหมือนกัน

แต่เห็นแบบนี้ก็น่ากลัวอยู่หรอกน้อยคนที่จะไม่กลัว